คู่ใจนักช็อปคู่คิดร้านค้าจากธนาคารกรุงเทพ
ขอบคุณครับ
เข้าสู่รายการเกมต่อชีวิตครับ
คุณผู้ชมครับมาเอาใจช่วยครอบครัวของน้องปลื้ม

จะต้องช่วยกันตอบคำถามทั้งหมดสี่ข้อสี่เรื่องด้วยกันนะครับ
ถ้าวันนี้พวกเขาโชคดีเขาก็สามารถต่อลมหายใจของครอบครัวได้
ถ้าตอบถูกหนึ่งข้อรับ ห้าพัน บาท
ตอบถูกสองข้อรับหนึ่งหมื่นบาท
ตอบถูกสามข้อรับหนึ่งแสน
บาท ถ้าโชคดีตอบถูกทั้งหมดสี่ข้อ
รับทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
คำถามนี้นะครับก็จะเป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องใกล้ตัวของครอบครัวเรา
เพราะฉะนั้นมีสมาธิดีเท่านั้นเอง

ถ้าพร้อมแล้วเชิญน้องปลื้มมาต่อชีวิตเป็นคนแรกครับ
คำถามทั้งหมดมีด้วยกันห้าเรื่อง
ปลื้มจะต้องเลือกก่อนเป็นคนแรกตอบเรื่องแรก
แล้วน้องปลื้มจะต้องเลือกว่าจะเลือกเรื่องไหนเลือกให้ใครขึ้นมาตอบ
เพราะฉะนั้นเราเป็นคนกำหนดชะตาชีวิตของคนในครอบครัวด้วย
ถ้าพร้อมแล้วมาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ
เรื่องที่หนึ่ง จังหวัดพิศนุโลก
เรื่องที่สองผักสวนครัว

เพราะผมชอบปลูกผักสวนครัวครับ
ปลูกผักสวนครัวด้วย
ถ้าเช่นนั้นน้องปลื้มเลือกแล้วนะครับเรื่องแรก
ในเรื่องผักสวนครัวครับ

ปลูกผักไว้กินเองครับ

ถ้าเราปลูกเองแล้วเราได้กินเองภูมิใจไหม

ถามจริงจริงรู้ไหมรู้ไหม เคยเก็บขายไหม รู้ครับ ก็ช่วยแม่ค่ะ
นับขายครับ คำถามสำหรับ
เรื่องนี้คือสิ่งนี้ครับ
ตะไคร้ ในตัวเลือกใดหนักหนึ่งกิโลกรัม
ตัวเลือกที่หนึ่งกำที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองกำที่สอง
ตัวเลือกที่สามกำที่สาม
และตัวเลือกที่สี่กรรมที่สี่
น้องปลื้มมายกน้ำหนักดูได้ครับ

ปกตินับไปขายเป็น ต้นครับ
ต้น สิบห้าถึงยี่สิบ บาทครับ
ยกแล้วคิดว่าข้อสี่น่าจะหนักหนึ่งกิโลครับ
ถ้าพร้อมแล้วน้องปลื้มเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ข้อแรกปลื้มทำได้ก็ได้รับทุนไปต่อชีวิตห้า

จะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตครับ ให้แม่ครับ ให้แม่เมาส์เหลืออีกสี่เรื่องด้วยกันก็คือจังห
พิศนุโลก รถไฟ ทหาร ข่าวดัง

แม่เป็นคนพิศนุโลก ขอให้โชคดีนะครับ
เชิญแม่เมาส์มาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
แม่ครับน้องปลื้มเลือกเรื่องจังหวัดพิศนุโลกให้
โดนใจไหมครับ แม่จ๋าแม่อยู่พิศนุโลกมากี่ปีแล้วครับ

เป็นคนจังหวัดพิศนุโลกอยู่อำเภออะไรครับ อำเภอเมืองจ้ะ
เกิดที่อำเภอเมืองในจังหวัดพิศนุโลกเนี่ยอำเภออะไรใหญ่ที่สุด

แต่คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
อำเภอในจังหวัดพิศนุโลกอำเภอใดมีขนาดเล็กที่สุด
ตัวเลือกที่หนึ่งอำเภอเมือง
ตัวเลือกที่สองอำเภอพรมพิราม
ตัวเลือกที่สามอำเภอบางกระทุ่ม
ตัวเลือกที่สี่อำเภอบางระกรรม
เคยไปทำงานที่อำเภอบางรกรรม
คิดว่าเล็กสุดเลยเพราะตลาดเขามีหน่อยเดียว
ถ้าพร้อมแล้วแม่เลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สี่อำเภอบางรกรรมครับ
ขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับ
เมาส์จะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

แล้วจะเลือกให้พ่อรอดขึ้นมาตอบเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับ
ตอนนี้เหลืออยู่สามตัวเลือก

ทำไมถึงเลือกข่าวดังให้พ่อรอดขึ้นมาตอบครับ

เชิญพ่อรอดมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ดูช่องไทยรัฐทีวีของเราบ่อยไหมครับ

เคยซื้อลอตเตอรี่ไหม

เมื่อปลายปีนี้ที่ผ่านมานะครับ

เชื่อว่าคนไทยทั้งประเทศจะต้องติดตามกันนะครับ

ครูปรีชากับหมวดจรูน

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
สลากกินแบ่งรัฐบาลเลข ห้า สาม สาม เจ็ด สอง หก
ที่ครูปรีชากับหมวดจรูนมีคดีความกัน

พ่อได้ยินข่าวมามันน่าจะเป็นเดือนไหน

แต่ว่าจะเป็นหนึ่งพฤศจิกาหรือสิบหกเนี่ย

ถ้าพ่อพร้อมแล้วพ่อเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบ ครับ

จะให้ลูกว่านขึ้นมาตอบเรื่องอะไร
เหลือด้วยกันสองเรื่องในตอนนี้นะครับ
ก็คือเรื่อง รถไฟ
และเรื่องทหาร

เชิญน้องว่านมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

ว่านเลือกเป็นทหารอะไรลูก

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
รูปใดคือเครื่องแบบของทหาร
ตัวเลือกที่หนึ่งรูปที่หนึ่ง
ตัวเลือกที่สองรูปที่สอง
ตัวเลือกที่สามรูปที่สาม
และตัวเลือกที่สี่รูปที่สี่
ผมเคยเห็นทหารใส่ชุดสีเขียวครับ

พร้อมแล้วน้องว่านเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

ตัวเลือกที่สามรูปที่สามครับ

จะได้เงินทุนไปต่อชีวิตมากน้อยแค่ไหน

เรามาเอาใจช่วยครอบครัวของน้องปลื้มกัน

ที่ครูปรีชากับหมวดจรูนมีคดีความกัน

ถูก